ฤปนาถโกยผลนฤปนาถโกยผล ธนทรัพย์อ่อนพ ซาลิกใจเย็น
ขอโทษครับ ซาเล็กใจเหล็ก ซาเล็กใจเหล็ก
ไม่ไม่
รัฐมนตรีสุภาพรัฐมนตรีสุภาพรัชนีหมู่ไทยมา สิวเลิศวันเลิศสิวเลิศวันเลิศ เสถียรพงษ์มหาวังเสถียรพงษ์มหาวัง รัฐากรณีรัฐากรณี ก็คงจะเป็น

ค่าเราก็ดูแลตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ